จากลีกใหญ่ของไทยนะครับมาดูฟุตบอลลีกของเยาวชนกันบ้างในรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีครับ
ฟุตบอลลีกเยาวชนแห่งชาติรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบชิงอันดับที่ สาม นะครับที่สนามกกทหนึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทย
ประตูต่อศูนย์ได้ประตูจากพิทักษ์พาพิรมกัปตันทีมนาทีที่ สิบแปด ครับ
จากนั้นก็ได้จากสิริมงคลตั้งเจริญนุรักษ์ปั่นฟรีคลิกระยะ ยี่สิบห้า หลาเข้าไปในนาทีที่ หกสิบหก
จากนั้นไม่พอนะครับต่อด้วยพิทักษ์พาพิรมหลุดเข้าไปยิงลูกที่สองในเกมนี้นาทีที่หก
เกมนี้ได้ประตูชัยจากโชคอนันต์สายมาอินนะครับสังหารจุดโทษไปนาทีที่หก
ส่วนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับจะถ่ายทอดสดฟุตบอลลีกเยาวชนแห่งชาติรอบชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปี